คุณผู้ชมครับเรามาดูบรรยากาศที่เช้านี้นะฮะ
เพราะว่าเช้านี้เนี่ยนะคะคือจะมีการนำตัวเสียอ้วนเนี่ย
จากพื้นที่ค่ะ คุณยุธยาเชิญค่ะ เชิญครับ เชิญครับ
เสียอ้วนถูกควบคุมตัวอยู่ที่สพนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
เป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
มีเจ้าหน้าที่ต้องคอยเข้าไปพูดคุย
เพื่อให้เสียอ้วนผ่อนคลายตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเลย
ซึ่งในช่วงเช้านี้เสียอ้วนก็ยังไม่ตื่น
เพราะว่ามีอาการอ่อนเพลียจากการไปทำแผนตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ครับ
จังหวัดชนบุรีนะครับยังไม่มีความเคลื่อนไหว
เตรียมการนำตัวเสียอ้วนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยานะครับ
จากการสอบถามพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่คอยเฝ้าเสียอ้วนตลอดทั้งคืนเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็บอกว่าเสียอ้วนซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังโรงพักชั้นสอง
มีอาการอ่อนเพลียนะครับและบางครั้งเนี่ยก็มีรู้สึกหลอนเหมือนว่ามีวิญญาณตามมา
แต่ก็อาจจะน้อยกว่าที่เคยเป็นก่อนหน้านี้นะครับ
โดยตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่กว่าสิบนายคอยดูแลเฝ้าเสียอ้วนตลอดเวลานะครับ
เพราะว่าเป็นผู้ต้องหาสำคัญแล้วก็เกรงว่าเสียอ้วนเนี่ยอาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตายนะครับ
ก็พยายามพูดคุยให้ผ่อนคลายตลอดทั้งคืนจนเสียอ้วนหลับไปนะครับ
อีกทั้งเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
มีชุดสอบสวนของเจรตำรวจแห่งชาตินะครับขึ้นไปทำการสอบสวนเสียอ้วนเพิ่มเติมด้วย
ก็ใช้เวลาจนถึงประมาณห้าทุ่มถึงจะแล้วเสร็จนะครับ
ก็อาจทำให้เสียอ้วนอ่อนเพลีย บวกกับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลายจุดเมื่อวานนี้นะครับ
ทั้งที่เขาชีจันทร์จุดทิ้งปืนข้างทางรถไฟจุดนัดพบปั๊มน้ำมันร้านเช่ารถ
รวมไปถึงบ้านเช่าย่านนาเกลือด้วยนะครับ
เมื่อไปสอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเสี่ยอ้วนยังนอนไม่ตื่นเลยนะครับ
อาหารเช้าก็คงต้องรอเสี่ยอ้วนเนี่ยตื่นมาก่อนแล้วก็ถามว่าอยากจะกินอะไรก็จะสั่งมาให้แต่ก็ต้องเป็นอาหารอ่อนนะครับ
หรือว่าเป็นอาหารที่รสไม่จัดมาก
เหมือนกับเมื่อคืนนะครับก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้สั่งอาหาร เป็นอาหารจากร้านอาหารตามสั่งข้างโรงพักนะครับ
โดยสั่งเป็นอาหารรสจืดแล้วก็มีน้ำเปล่าไปให้
โดยเสียอ้วนเนี่ยก็ได้รับประทานไปนะครับรวมถึงรับประทานกล้วยน้ำว้าด้วยที่นำติดตัวมานะครับ
ก็ที่ไม่ให้อาหารรสจัดเพราะว่าป้องกันไม่ให้ผู้ต้องหาท้องเสียก่อนที่จะไปฝากขังนั่นเอง
แต่ก็ไม่ทราบนะครับว่าเมื่อคืนนี้เสียอ้วนรับประทานหมดหรือไม่
โดยด้านบนของโรงพักชั้นสองนะครับมีทั้งห้องควบคุมผู้ต้องหาแบ่งเป็นห้องชายแล้วก็หญิง
มีผู้ต้องหาคนเดียวก็คือเสียอ้วนนะครับไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขึ้นไป
รวมถึงผู้สื่อข่าวด้วยแต่ก็ไม่มีญาติหรือว่าคนรู้จักของเสียอ้วนเดินทางมาเยี่ยมแต่อย่างใดเช่นเดียวกันนะครับ
บริเวณห้องควบคุมนั้นจะมีกล้องวงจรปิดสองตัวแล้วก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนผลัดเปลี่ยนกัน
เฝ้าเสียอ้วนคอยดูแลไม่ให้คลาดสายตาเพราะเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญนะครับแล้วก็ที่สำคัญกลัวว่าเสียอ้วนจะคิดมากจนถึงขั้นคิดสั้นนะครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากสภ.นาจอมเทียนจังหวัดชลบุรีครับ

คุณผู้ชมครับสรุปว่าคดีนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
สำหรับการจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุทั้งเก้าคน

นายบ่าวนรงมือยิงนะครับ
และนายบ่าวมายิงสปายและฟอส
คือนายมดกฤษณะและก็นายป๊อปปี้จิรศักดิ์นะครับที่นั่งรถคุ้มกันมานะครับ
แล้วก็อีกสามคนคือนายโกวัลนายวินัยและนายภูทร
ที่ทำหน้าที่ในการพาเสียอ้วนหลบหนีเข้าประเทศกัมพูชา
รวมทั้งสิ้นแล้วในคดีนี้คือ เก้า คนครับ